แสดงสาวผ่านไปแล้วนะคะมาที่นักแสดงหนุ่มกันบ้างค่ะ
ไบร์ทนรพัฒน์นะคะคนนี้บอกเลยนะแจ้งเกิดมาพร้อมกับฟินธนพัฒน์เลยนะคะ
แต่แฟนสงสัยว่าทำไมทำไมนะคะ
คุณวสินวรสินติดลมบนไปแล้วเหลือแต่หนุ่มไบท์นี่แหละ

กดดันคาดหวังอะไรอย่างนี้ไหมคะ เรา
ถามว่ากดดันไหมก็ไม่นะครับผมไม่ได้อะไรขนาดนั้น
เพราะว่าเขาก็เหมือนเป็นรุ่นพี่เราเขาคอยสอนเรามากกว่า
เราไม่ได้มองว่าเขาเป็นคู่แข่งเราจะต้องชนะเขาอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ครับ
ก็ยังเรียนอยู่เรื่อยครับต้องเรียนอยู่ตลอ
เพราะว่ามันหยุดเรียนรู้ไม่ได้ครับนักแสดงมันต้องศึกษาชีวิตศึกษาการแสดงตลอดเรื่อยๆ
คุณค่ะเห็นทรงดีตัวสูงขนาดนี้นะคะ
ไบร์ทบอกผมอายุเพิ่งจะยี่สิบเองนะครับ
ที่สำคัญยังไม่มีแฟนค่ะอนาคตยังอีกไกลนะจ๊ะ
จริงเด็กครับทุกคนชอบคิดว่าแบบยี่สิบห้าแล้วอะไรเงี้ยไม่ใช่เลยยังเรียนอยู่ครับไบร์ทเพิ่งยี่สิบยี่สิบเอ็ดเองนะ ใช่ เด็กมาก โดนหลอกเด็กบ้างหรือยังคะ โดนเด็กหลอกหรือหลอกเด็กบ้าง อะไรนะครับ ไม่มี
ครับไม่มี แหมมาทรงดีขนาดนี้นะคะ รับรองว่าแฟนๆนะแหมจะผลักดันแน่นอนนะคะ
ติดตามซีรีส์เรื่องต่อไป รอจังหวะและเวลานะคะ